เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการกะเวลากับระยะทาง
บางทีเรากะว่าเวลานี้มันจะพอดีกับรถ
มันจะพอดีกับอะไรก็ตามที่เราคาดคณีเอาไว้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นอย่างใจคิดเนี่ย

ดิฉันจะพาไปดูพี่พนักงานรักษาความปลอดภัยคนนี้
เขากะระยะทางกับเวลาผิดพลาด
จนมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ดิฉันไม่แน่ใจว่ากะระยะทางผิด

แต่ต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดอะค่ะคุณ ใช่ใช่ใช่

ใช่เจ็บเจ็บแล้วเพื่อนก็หัวเราะ
เพื่อนโอ้เพื่อนแทนที่จะมาดูเพื่อน
ตัวงอแล้วอะทั้งเจ็บทั้งอายค่ะ

ทำให้วิ่งไม่ทันไม้กั้นเหมือนเล่นเกมโชว์เหมือนกันเนาะวิ่งไปทันแล้วอีกนิดเดียวเอ้ยทันปัง
ถ้าหลบซ้ายวับอีกสักก้าวหนึ่งไม่เจ็บนะคะ

ลงตรงเลยอะคุณตรงจังเลยอะ
เอาจริงพี่คนนี้โชคดีนะที่ไม้กั้นมันอาจจะไม่ได้แบบเจาะเข้าไปหรืออะไรอย่างนี้
คุณนึกออกไหมถ้าเกิดว่าแบบมันลงมาเร็วหรือมันเจาะเข้าแบบศีรษะอย่างนี้นะ
เป็นอุบัติเหตุได้เนอะยังไงระมัดระวังกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เรื่องของการกะระยะเวลาการเดินทางอันนี้จำเป็น
แต่กะระยะในการวิ่งผ่านเนี่ยไม่ต้องหรอกเดินอ้อมเอาหน่อยเสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ